มาร่วมโปรเจคพิเศษนะคะสำหรับทัพทิมอัญญาริน
นักแสดงสาวมากความสามารถคนนี้นะคะ
จากมีผลงานละครผลงานซีรีส์แล้ว

สำหรับสาวทัพทิมอัญญารันนะคะอัญญารินขออภัย
เชื่อว่าหลายคนค่ะคงจะคุ้นกับเธอในฐานะนักแสดงใช่ไหม

ที่มีชื่อว่าโสดอย่างแรง
โปรเจคพิเศษที่สาวทัพทิมเนี่ยมาร่วมฟิเจอร์ริ่งกับห้าสาวค่ะ
โดยเธอค่ะบอกว่าตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมาก
ที่ เอฟ ซี เนี่ยให้การตอบรับดีเกินคาดเพราะว่า
จะมาเป็นเพลงเพราะให้ผ่านกระบวนการต่างมากมายคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวเราไปฟังสัมภาษณ์สาวทัพทิมกันนิดนึงค่ะ
หวังว่าทุกคนจะแบบชื่นชอบกันนะคะสำหรับโปรเจกต์นี้
เพราะเราก็คือตั้งใจทำกันมาแบบระยะเวลากว่าสามเดือน
ตั้งแต่แบบคุยงานวางคอนเซ็ปต์ต่างอะไรอย่างนี้

เป็นเพลงลูกทุ่งใต้ค่ะก็จะจะบอกว่า
วิธีการร้องการนำเสนอของแบบเกอร์กรุ๊ป
กับตัวทิมเองเนี่ยก็จะเป็นแนวแบบทีป๊อปผสมลูกทุ่งแบบนี้ละกัน

หายเหนื่อยดีใจดีใจเพราะว่า
วันแรกที่เพลงปล่อยออกไปเราก็ไม่รู้เลยว่าแบบ

ไปร้องต่ออะไรอย่างนี้ค่ะ

สาวใต้นะคุณแม่เป็นคนระนอง
นะคะแล้วก็เธอมีความสวยแบบเข้มคม
ภาษาที่ร้องก็เป็นภาษาติดภาษาใต้นิดนึง

เออต้องให้สาวใต้เขาร้องนะคะ

ไปติดตามสนับสนุนผลงานของเธอได้กันนะคะ
อีกหนึ่งประเด็นแหมชื่อเพลงก็บอกแล้วว่าโซดอย่างแรงนะคะ

ซึ่งสาวทัพทิมค่ะเปิดใจกับบันเทิง
ไทยรัฐนะบอกว่าตอนนี้หัวใจกลับมาโสดได้สักพักใหญ่แล้วพี่
แล้วสเปคหนุ่มล่ะที่จะเข้ามาเป็นแฟน

บอกว่าโสดไปไงเผื่อคนก็สนใจเข้ามาจีบ
เออเธอบอกว่าไม่มีสเปคนะคะขอแค่เป็นคนดี
แล้วก็เข้ากับครอบครัวของเธอได้เท่านั้นเดี๋ยวไปฟังเสียงเธอค่ะ

เหมาะกับชื่อเพลงมากเลยค่ะโอ้ประจวบเหมาะมากเลยนะเนี่ย
นานแล้วนะสักพักเลยนะคะทำงานอย่างเดียวเลยค่ะ
สเปคไม่ได้ตั้งอะไรไว้มากเลยนะ
ที่มีความรู้สึกว่าพอเราพอเราโตขึ้นมันก็แบบ มุมมองหลายอย่าง
มันก็เปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คง หลักเลย
ก็คือต้องเป็นคนที่เข้าใจกันแหละเป็นคนที่เข้าใจกัน
เป็นคนดีเข้ากับเราได้เข้ากับครอบครัวได้แค่นั้น
ก็กลายเป็นว่า ไม่ขออะไรมากคนเราบางทีมาอยู่ถึงจุดนึงแล้วอะเนาะ
ขอแค่เป็นคนดีแล้วก็ดูแลเราดูแลครอบครัวเราได้แค่นั้นก็โอเค

เตรียมแล้วนะเตรียมใบสมัครแล้วนะโสดอย่างแรกนะสาวทัพทิมนะคะ